เนี่ยฮะลงทุนไปเกือบล้านครับ
หมากัดแล้วเลือกกัดเฉพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลย

ถูกตัวด้วยตัวแพงด้วยปุ้ย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่า ค่ะ
สองแสนเอาไม่อยู่เสียหายรอบนี้ นี่คือซากไก่ชนทั้งแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
แล้วก็ไก่ที่เลี้ยงเอาไว้นะครับเขาบอกเป็นร้อยตัว
ถูกหมาไล่กัดครับนอนตายเกลื่อนเกือบหมดแล้วนะนะฮะ
บางตัวถูกสุนัขกัดจนมันบาดเจ็บอยู่ในฟาร์มไก่แห่งหนึ่ง
พื้นที่หมู่สี่ตะบนโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ
เจ้าของฟาร์มเนี่ยนะนำซากไก่ที่ตายมากองรวมกัน
ระบายความคับแค้นใจนะครับ คือเขาบอกเขาอยากจะให้เห็นภาพไก่ชน
ที่ถูกสุนัขกัดตายซึ่งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ชน
ระบุข้อความแบบนี้ผมอ่านตามเขาเลยนะแต่ว่าข้อความไหนผมอาจจะปรับให้
กว่าจะสร้างมาลงทุนเกือบล้าน ถูกทำลายชั่วพริบตาแค่คนเฮียเฮีย
เลี้ยงแล้วไม่มีความรับผิดชอบดูแลค่าเสียหายไม่น้อยกว่าสองแสน
ตังค์กูไม่อยากได้กูเสียดายไก่ความเสียหายมันเยอะเกิน
เจ้าของหมาถ้ารู้ตัวห้ามกวนทีนผมแปลงให้นะ
อารมณ์กูเวลากูโมโหไม่เหมือนใครกูทำได้ทุกอย่างที่ไม่คาดคิด
นี่แหละฮะนี่คือเครื่องการันตีว่าพันธุ์ไก่ชนของเขาเนี่ยเป็นไก่พันธุ์ดี
คือรางวัลที่เขาไปตีชนะมานะครับคุณผู้ชมฮะ นะครับ นี่ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ นี่ถ้วยชุด การันตีไก่ในฟาร์มนี้ทั้งหมด
ไปที่ฟาร์มไก่ชนแห่งนี้ หน้าทางเข้าเนี่ยเป็นแผงขายกิ่งพันธุ์ผลไม้ชนิดต่างๆ
พอเข้าไปนะครับเข้าไปข้างในเป็นฟาร์มไก่ขนาดใหญ่
เลี้ยงไก่ชนกว่าสามร้อยตัวคุณผู้ชม พี่มงคลปานคำอายุสามสิบเก้าปีเป็นเจ้าของซุ้มไก่ชนนี้
เผาซากไก่กว่าแปดสิบตัวนะครับ พี่มงคลเล่าบอกว่าเลี้ยงไก่เอาไว้ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัว
หมามันมากัดที่มันมากัดเนี่ยนะขอโทษมีค่าตัวทุกตัว
แล้วที่ตายเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เกือบทั้งหมด
คิดเป็นมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทเพราะว่าเลี้ยงไก่ชนมากว่า ยี่สิบ ปี
ส่วนไก่ที่ถูกหมากัดเนี่ยเจ็บไปยี่สิบตัวเนี่ยนะมีมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท
ค่าตัวนะนะฮะคือตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงบอกว่าเสียใจเสียความรู้สึก
ซะมาชดใช้ค่าเสียหายซะ ตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับพี่?
บอกไม่ถูกเลยครับเสียใจมากครับ
แบบเงินไม่นี่แหละครับ

เลี้ยงหมาบางทีต้องดูแลกันมั่ง
ไม่ใช่ปล่อยมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น

หลังเกิดเหตุพี่มงคลไปแจ้งความแล้วครับ

ก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบนะฮะ
เพื่อหาเบาะแสว่าหมาที่มากัดไก่เป็นของใคร
แล้วก็จะแจ้งให้มาเจรจาค่าเสียหายการตกลงกันได้ไหม
ไม่ได้ก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไปครับ